ต่อกันที่ดราม่าร้อนของขวัญอุสามณีกับอดีตแม่บ้านกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ยังคงเป็นกระแสร้อนไม่เลิกไม่รานะ
เมื่อวานนี้ค่ะน้องขวานอุสามณีออกโรงโต้อีกครั้งต่อหน้าทัพสื่อมวลชนเลยคุณผู้ชม
ดูเอานี่ยืนคุยกับพี่แจ๊กกะลีนเลยจ้ะ
คือประเด็นนี้เนี่ยนะขวัญขอโต้กลับทุกเรื่องเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าขวัญใช้งานหนักไม่ให้หลับไม่ให้นอน
แล้วมาบอกว่าขวัญให้กินข้าวจานเดียวกับน้องหมา
ยังบอกว่าจ่ายค่าแรงไม่คุ้มค่าอะไรก็ตามแต่
ขวัญบอกว่าขวัญเนี่ยนะมีหลักฐานหมดเลยว่าอะไรคือความจริง
เขามีกล้องวงจรปิดในบ้านนะเห็นเป็นแฮสแท็กกันอยู่ดราม่าชามข้าวหมาเนี่ย
ถูกต้องค่ะแล้วเขาบอกเลยนะว่าจริงเนี่ยขวัญมีข้อมูลหมดเลยมีหลักฐานหมดเลย
แต่ว่าขอเปิดเผยเท่าที่ทำได้คือขวัญเนี่ยไม่อยากจะมีเรื่องกับเด็ก
ไม่อยากจะไปทะเลาะกับแม่บ้านด้วยเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้เนี่ยเธอชี้แจงไปครั้งหนึ่งแล้ว
ในช่องยูทูปและครั้งนี้ก็ขอชี้แจงอีกครั้งต่อหน้าสื่อ
และขอจบประเด็นนี้พร้อมกับฝากไปถึงน้องแม่บ้านคู่กรณีด้วยว่า
หลังจากจบเรื่องนี้น้องจ๋าขอให้ยูเทิร์นกลับมาเป็นคนดีนะจ๊ะน้อง

เขาอยู่กับขวัญแค่จำนวนสองวันครึ่ง
หลักฐานการนอนเนี่ยที่คุณบอกว่านอนหนึ่งชั่วโมงขวัญก็ให้ทุกคนดูแล้วว่า
เขานอนกี่ชั่วโมงขวัญมีความรู้พอว่า
ขวัญทำอะไรที่มันถูกต้องตามหลักกฎหมาย
แล้วขวัญเป็นคนสาธารณะขวัญไม่เสี่ยงทำอะไรที่มันจะล้มตัวเอง

ขวัญจบแล้วขวัญไม่ทะเลาะกับน้องไม่ทะเลาะกับเด็ก
ไม่ได้ว่าใจดีหรือว่าไม่อะไรเพียงแต่ว่าเราไม่ยุ่ง
เราไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งขวัญอยู่ตรงนี้ค่ะขวัญอยู่เป็นแสง
ใครจะมาเอาแสงจากขวัญก็ได้ขวัญให้หมดแต่ว่า

มีอะไรจะเตือนเขาเป็นครั้งสุดท้ายไหมก่อนที่ขวัญจะไม่พูดแล้วอะ เออ ยูเทิร์น
นี่คือสิ่งที่น้องขวัญฝากไปของอดีตน้องแม่บ้านนะจ๊ะ
แล้วทีนี้ก็กลับมาถามขวัญอีกทีว่า
แล้วอย่างนี้ใครจะมาดูแลน้องหมาล่ะ
ขวัญบอกว่ายังรับสมัครคนดูแลน้องหมาอยู่นะคะ
ยังเปิดรับอยู่แต่ว่าอยากได้คนที่เข้าใจหัวอกเรื่องของน้องหมาจริง

มีน้องหมาอยู่หลายตัวคืออยากจะได้คนที่มีความรู้มีทักษะ
ส่วนใครที่ดูข่าวแล้วเนี่ยกลัวหรือว่าไม่แน่ใจ
ก็ให้ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เขาบอกว่าคุณขวัญเองเขาอาจจะรักน้องหมาเนี่ยเหมือนลูก
เหมือนคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาร่วมงานด้วยเนี่ย
บางคนอาจจะรักสัตว์แหละแต่อาจจะไม่ได้มองหมาเราเนี่ย
เป็นลูกเป็นคนในครอบครัวเหมือนเราก็ได้
เพราะฉะนั้นต้องหาจุดตรงนี้ที่มันแบบคลิกกันให้พอดี
พอดีขอให้เจอพี่เลี้ยงน้องหมาคนใหม่ที่น่ารักนะคะ